นี้ร้านคงร้านค้านี่เขาตกแต่งเป็นเทศกาลฮาโลวีนกันหมดเลยถูกไหมคุณ
ที่นี่ก็ไม่แพ้กันวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ไม่น้อยหน้านะคะเขามีการสร้างหุ่นเปรตมาให้โชคแล้วก็จัดทำบุญรับฮาโลวีนด้วยค่ะ
บอกเลยคนเยอะมากนี่หุ่นเปรตเห็นไหม
นี่ลิ้นมันเหรอเนี่ย แลบลิ้นยาวอย่างนี้เลยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์เขาก็จัดงานฮาโลวีนนะจ๊ะ
นี่เลยนะคะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
เขามีการสร้างหุ่นเปรตขนาดความสูงประมาณห้าเมตร

น้องใบตองคุณชิสามันดูน่ากลัวหรือดูน่ารัก
ก็ดูน่ารักคน คนน่ากลัวอาจจะไม่ได้ทำให้น่ากลัวมากไง
เพื่อจะให้สาธุชนได้มาแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ
หรือว่ามาทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวด้วยนะคะ
โดยมีการนำสายสินผูกโยงจากพระเมนเลยนะจากเมนนะ
มายังหุ่นผีเปรตแล้วก็ผูกตั้งแต่ยอดแล้วก็ตามลำตัวเนี่ยห้อย
ห้อยลงมาเพื่อที่จะให้สาธุชนเนี่ย
นำธนบัตรแขวนตามสายสินที่ผูกผีเปรตนะคะ
เขาเชื่อกันว่าแบบนี้เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ไปให้ผู้ล่วงลับผู้วายชนจะได้มาปกป้องคุ้มครองเราให้อยู่เย็นเป็นสุขไง
ก็เหมือนทำบุญไปให้เขาในอีกพบภูมิหนึ่ง
คุณล้วนชาวบ้านเดินทางมาร่วมงานด้วยมาทำบุญด้วย
บอกว่าเขาเนี่ยนำเอาความเชื่อโบราณมา
ก็คือธนบัตรฉบับราคาเหมือนกันนะสองใบ
ธนบัตรแบบเดียวกันนี่แหละสมมุติว่าสีเขียวก็สีเขียวสองใบ

มาผูกติดไว้กับสายสินหนึ่งใบ
ส่วนอีกหนึ่งใบเอากลับบ้าน
กลับไปไม่ได้เป็นค่ารถมอไซค์หรืออะไรนะ

แล้วเอาเลขท้ายของธนบัตรขวัญถุงนี่แหละ
มาเสี่ยงโชค

คนตายเนี่ยจะมาให้โชคเคยได้ยินไหม
บรรพบุรุษเอ่ยผีเอ่ยคนตายเอ่ย
จะมาให้โชคแล้วเขาได้ทำบุญไปให้แล้ว
ก็หวังว่างวดนี้จะได้โชคนะจ๊ะ